บอกเลยว่าคนบันเทิงถูกกันเพียบคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันที่พระเอกหมอลำหน้าหล่อแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ

เพราะคุณเอ้ยจะฝันอะไรแม่นขนาดนั้น
คือจำได้ไหมก่อนหน้านี้เราเนี่ยเล่าข่าวไปแล้วว่าน้องเนี่ยเขาฝัน
ฝันว่าเห็นงูจงอางสองตัว
แล้วโบราณเขาว่ากันว่าเลขฝันเห็นงูเนี่ยน่าจะเป็นเลขเจ็ดไม่ก็เลขเก้า
ลอตเตอรี่นี่นะมันมีทั้งเลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็
เก้าหนึ่ง แล้วยังไงอะไอ้เก้าหนึ่งนี่แหละมันคือรางวัลเลขท้ายของเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมค่ะเลขท้ายสองตัวเมื่อวานนี้ออกเก้าหนึ่งเนาะ
น้องวัดก็ฟาดไปห้าใบจุกเฮงปังสุดไปเลยจ้า ไปเหมามาแต่ใด
ล่ะสู่เป็นไงล่ะงูจงอางให้โชคไหมล่ะ

นี่แหละค่ะไปต่อกันเลยค่ะบอกแล้วว่าการทำบุญจะทำให้เจอแต่สิ่งดีนะคะ
เรื่องราวดีก็มาในชีวิตเนี่ยอาซ้อของเรายิ้มหวานเลย
โรยกระถิ่นโปรยทานกันไปซ้อแอนอรดีกับบอสบอยค่ะ
เขาจัดงานมหากฐินคุณผู้ชมจัดที่บ้านเกิดเขานั่นแหละที่ขอนแก่นนะคะ
มีไปร่วมรำบวงสวงสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น
ด้วยคุณเนี่ยที่เราบอกว่านี่คือยิ่งกว่างานประจำจังหวัด
มันเหมือนงานระดับประเทศ เลย เออปิด จังหวัดมาลำเลยอะ
นางงามนางรำเนี่ยรวมกันนะ สี่หมื่นห้าพัน คนมาร่วมรำกัน
สุดยอดเลยคุณผู้ชมจาก ยี่สิบหก อำเภอที่ฉันจำไม่ผิดนะ ยี่สิบหก ตำบล ยี่สิบหก อำเภอเขาน่ะนะ
ไม่ธรรมดานะแล้วก็นี่แหละไปกับรถใหม่ป้ายแดงเขา
เลขทะเบียนก็คือย่อหญิงศูนย์หกเจ็ดเก้าเออเชื่อว่าใครที่ดูข่าวของซ้อแอนเมื่อวานนี้
น่าจะได้รับโชคกันไปหมานเลยเพราะว่าเลขทะเบียนรถของซ้อแอร์เนี่ย
มันไปคล้ายกับรางวัลที่หนึ่งไง ไม่แน่นะคุณผู้ชม
แฟนคลับของซ้อแอนบอสบอยเนี่ยอาจจะมีถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็นั่งเงียบอยู่บ้านหรือเปล่า นี่เป็นเศรษฐีกันมาแล้วหลายคนคุณผู้ชมค่ะ
นี่สวยไหมเลขอะ ศูนย์หกเจ็ด เก้า ถ้าใครซื้อเป็นป่านนี้รวยตะพึด ตะพือไปแล้ว สวย ยอหญิงศูนย์หกเจ็ด เก้า นะคะ ค่ะ
พอมันออกแล้วเราก็ว่ามันสวยเลยแหละ เออสองคนยังไม่หนำใจคุณผู้ชมค่ะ
ขอมาต่อที่สาวคนนี้ดีกว่ากบกบแก้ม บุ๋ม เอ อ แก้ม บุ๋ม อุ้ยคนนี้ ปังมากเลยอะ
ป้ายทะเบียนรถคันใหม่ของเธอบอกเลยขอไข่หนึ่งเก้าศูนย์แปด จวดไหมพี่น้องจวดจวดเลยค่ะ หนึ่งเก้าตรงตรง
บอกเลยว่าเพิ่งถอยออกมาได้ไม่กี่วันก็ให้โชคกับเจ้าของรถเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะแก้มบุ๋มนั้นโพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ตัวเองถูกรางวัลคุณผู้ชม
แหม่นี่สวยงามเป็นยังไง คือ รางวัลเลข ท้าย สองตัวแปดใบ โอ้โ ฮ เจ็ดแปด ใบอะเอ
และรางวัลเลขท้ายสามตัวอีกสองใบ เออ รว้ มเป็นเงินก็ โอ
เท่าไหร่จ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ มันไม่เท่าไหร่หรอกนะคุณผู้ชม

มันสะใจ สองหมื่นสี่พัน บาท
แล้วเพิ่งผ่านวันเกิดเขาด้วยไง

ไปของแก้มบุ๋มแล้วดิฉันจะบอกว่าปีนี้แก้มบุ๋มถูกลอตเตอรี่ใช่ไหม
งวดแรกเดือนธันวาคมได้ไปสองหมื่นกว่าบาทค่ะ
งวดก่อนที่ซื้อกับพี่พีชเป็นปึกเป็นแสนแล้วแก้วมา

แต่ว่าใดก็คือว่ามันเหมือนเปิดศักราชใหม่ไง

วันเกิดเขาก็เฮงเครื่องเพชรก็ได้เงินล้านจากคุณแม่ถูกลอตเตอรี่

คนนี้ความหวังหมู่บ้านของจริง ตั๊กกะแตนชนระดา ค่ะ
น่าอิจฉาเข้าไปอีกคุณผู้ชม เพราะเธอถูกรางวัลรับทรัพย์ไปแบบสุดปังฟังดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องสามแสน
มีทั้งรางวัลเลขหน้าสามตัวสี่สิบเอ็ดใบ
รางวัลเลขท้ายสามตัวสามสิบเอ็ดใบ
และรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกสี่สิบเก้าใบ

อ่านไปสันก็ขนลุกไปคุณผู้ชมจ้ะ

หลายคนสงสัยว่าโอ๊ยให้ถูกทำไมทำไมถูกเยอะขนาดนี้

บอกว่าไม่ต้องสงสัยเพราะสาวตั๊กกะแตนเธอช็อตฟิลตัวเองเรียบร้อยแล้ว

ควรดีใจไหมเพราะซื้อหมดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว

อยากจะคิดเลยว่าจำนวนลอตเตอรี่ของคุณตั๊กกะแตน
ถ้ามันเป็นรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
อาจจะไม่วางไมค์อาจจะร้องเพลงต่อไปประมาณสามคืนติดต่อกัน

สู้ถึงจะชนะ ถูกต้องนะคะ

เราเป็นนักสู้สู้ต่อไป ใช่นะคะสู้ต่อไปค่ะ